เจอป่วนซะแล้วค่ะสำหรับหนุ่มฟิลนะ
ซึ่งเป็นพระเอกละครจากวงหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแหละ
ฟิลเนี่ยเล่นมาหลายเรื่องแล้วสำหรับละครพื้นบ้านนะคะ
งานเข้าเลยเพราะว่ามีสาวปริศนามาป่วนในเฟซบุ๊กค่ะ
แล้วก็กุเรื่องราวด้วยนะกล่าวหาว่า
คือเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นภรรยาของฟิล
แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนแล้วด้วย
คือมันสร้างความเข้าใจผิดไปทั่วเลยค่ะ
แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้ฟิลมาก
จนต้องมีการเดินทางเข้าไปแจ้งความ
ที่สพสำรงเหนือเมื่อวานนี้ฟิลไปมาแล้วนะ

ก็เลยเดินทางเข้าแจ้งความที่บกปอทอีกทางหนึ่ง

เพราะว่าที่โพสต์เนี่ยมันเป็นการโพสต์ในโซเชียล
ก็เลยต้องไปแจ้งทางบกปอทนะคะ
ฟิลบอกว่าที่ผ่านมาสาวคนนี้สาวรายนี้
แอบอ้างแบบนี้แล้วทำแบบนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะ

อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วบอกไปแล้วด้วยว่าจะให้โอกาส
ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมในการแอบอ้าง

เพราะว่ามีการว่าผู้หญิงคนนั้น

ทำให้ผู้ใหญ่ในวงการโทรมาสอบถามตัวเขาเป็นจำนวนมาก
แล้วทำให้เขาได้รับผลกระทบเรื่องของงานด้วย
ก็เลยตัดสินใจดำเนินคดีตามกฎหมายซะเลยนะคะ
ยืนยันให้แฟนคลับคนอื่นสบายใจด้วย

เพราะถึงแม้ทุกวันนี้ฟิลจะอายุใกล้เลขสามแล้ว
แต่ยังโสดยังไม่มีลูกและยังไม่มีเมียค่ะ
ชัดเจนนะคะโอ้คนนี้ดิฉันก็แอบเป็นแฟนคลับนะ
ก็เจอกันมาหลาย ถูกต้อง หลายปีหลายเรื่อง ใช่ไหมหลายๆคนก็คุ้นเคยกันดีแหละแต่ว่าเนี่ยถูกแอบอ้าง
ก็เลยต้องฟ้องแจ้งความเพราะว่ามันสร้างความเสื่อมเสียให้กับเขาด้วยเป็นตัวอย่าง